ใช่ค่ะคือเอาปืนห้อยมานอกรถแบบตลอดเลย
รถคันนั้นเนี่ยเขาคือตำรวจ
ตำรวจนี่ก็เลยชักมือถือขึ้นมาแทน
ถ่ายรูปเสร็จปึ้งตามถึงบ้านครับ
ขาเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ ผู้ที่ตามหลังมาเนี่ยเขาไม่เลือกการ
เผชิญหน้านะฮะเพราะเอาจริงๆเนี่ยเขาก็มีปืนนะ เพราะเป็นตำรวจนะครับอืม
สุดท้ายใช้มือถือบันทึกภาพแล้วก็แจ้งตำรวจท้องที่ให้ตามไปถึงตัว
สุดท้ายก็บอกรู้เท่าไม่ถึงการคึกขนอง แล้วก็อ้างว่าปืนที่มาโชว์เขาเนี่ย
ปืนปลอมนี่ตำรวจมีปืนจริงแต่ไม่ควักออกมาใช้มือถือถ่ายเอาไว้
คือปืนปลอมคุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะก็ถูกดำเนินคดีนะคะ